หลังจากที่ได้เกริ่นไปแล้วเรื่องของปัญหาการใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
เราก็จะเห็นว่าคนต่อคิวกันยาวเหลือเกิน
ส่วนใหญ่ปัญหาก็เกิดจากเครื่องขัดข้องบ้าง

กระทรวงพาณิชย์ก็เลยยอมรับถึงปัญหาเรื่องนี้
ของการล่าช้าในการใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
รูดซื้อสินค้าและก็ต้องเข้าคิวนาน
ยังมีจำนวนไม่เพียงพอตอนนี้ค่ะ
ก็คาดว่าน่าจะติดตั้งได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน ร้านภายในสิ้นเดือนนี้
นางนันทวันสกุลตนาค ปลัดกระทรวงพาณิชย์
ก็พูดถึงปัญหาการใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ซื้อสินค้าจากร้านทงฟ้าประชารัฐนะคะ
โดยการรูดบัตรผ่านเครื่องรับชำระเงินอิเล็กทรอนิกส
เป็นเรื่องของความล่าช้าในการรูดบัตร
ก็เลยทำให้ต้องต่อคิวกันค่อนข้างจะยาว
สาเหตุก็เกิดจากร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ
ยังติดตั้งเครื่องรูดบัตรไม่มากนัก
และเครื่องรูดบัตรคนจนบางแห่งก็ทำงานช้า
ตอนนี้กำลังเร่งแก้ไขปัญหาให้อยู่นะคะ

ให้ได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน ร้านภายในสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ

เสร็จประมาณ เก้าพันห้าร้อย เครื่อง
จากร้านค้าที่มีการยื่นเรื่อง
กระทรวงการคลัง สำหรับผู้มีรายได้น้อยคนใดที่ยังไม่ได้ใช้วงเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
กรมบัญชีกลางก็จะยกยอดวงเงินคงเหลือ
จากการซื้อสินค้าร้านทงฟ้าประชารัฐ
และสวัสดิการทุกประเภทของเดือนตุลาคม
ให้ไปใช้ต่อได้ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อย

นอกจากนี้ถ้ามีการร้องเรียนเข้ามาว่าร้านค้าธงฟ้าประชารัฐใด
ขายสินค้าราคาที่สูงกว่าที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดไว้
ทางกระทรวงก็จะเข้าไปตรวจสอบในพื้นที่ให้ทันทีค่ะ